รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

นี่ใจบุญไม่ใจบุญนะปีใหม่ที่ผ่านมา
เจ๊ก็เอาของไปบริจาคมาตั้งเยอะ

เฮ้ย เชฟไปบริจาคที่บ้านบางแคเลยเหรอครับ
ใช่เจ๊ไปบริจาคที่บ้านบางแคทุกเดือน
อุ้ยสุดยอดเอ้ยทำไมเจ๊ไม่บริจาคที่นั่นล่ะครับ
เจ๊ชอบไปบริจาคที่นั่นเพราะว่าคุณแม่เจ๊อยู่ที่นั่น
โถอีเจ๊หลงหลงชื่นชม นะ

แม่เห็นบ้านนั่งหัวเราะขำใหญ่

โอ้โหภาคสาม ภาคสาม

แสดงความยินดีกับฉันไง

สีสังคม เฮ้ย

ทำให้ฉัน ทำให้กับรปภคนหนึ่ง เอ้าเอาแล้วพี่ไปทำ
ให้เขาเรื่องอะไรแล้ว ก็วันก็วันก่อนเนี่ย
เที่ยวผับ เฮ้ยพี่แต่มันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นวันนั้นที่ฉันใส่ทองไปอะทำทอง ก็แค่ไปเที่ยวผับ
หล่น ตื่นเช้ามาถึงรู้ ว่าทองหาย เฮ้ยสงสัยหล่นที่ อ่า ทำไม เอ้า
บ เออ กลับไป เฮ้ย เจอรปภ.
คนนั้นน่ะแล้วเป็นไงเออมันบอก ไอ้คนเดิม

ลึง บอกพี่เองจำแม่น จำได้
ดีใจด้วย เอาทองมาคืนเหรอ เอาตั๋วจำนำ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เบิร์ด พี่ทำตั๋วจำนำร่วงด้วยเหรอ?

มันเอาทองฉันไปจำนำแล้วมาตั๋วจำนำมาให้

เขามีแต่เอาทองมาคืนจะน่าดีใจ

วะ เอาทำไมอะ พี่บ้าปะเนี่ย

เขาเอาตั๋วจำนำมาคืนแล้วเราก็ต้องดีใจ

ถ้าเกิดเขาเอาไปขายทิ้งแล้วเอาตั๋วทิ้งไปเลย
พี่จะรู้ไหมว่าทองพี่อยู่ไหน เออ

นี่น้าน้าก็เลอะเทอะไปเชื่อเขา

ยังไงก็ต้องทำโล่ให้เขาเจ๊ฉันเบิกเงินหน่อย
มึงได้ตั๋วจำนำมาเนี่ยถึงขนาดให้โล่เลย

ถ้าเขาไม่เอาตั๋วมาให้น้าจะรู้ไหมว่าสร้อยน้าอยู่ไหน

บ้าเปล่าไอ้เบิร์ดมึงนี่บอกไม่ฟังเลย
คนบ้าจะเป็นเจ้าของทองสองสลึงเหรอ?
มึงได้แค่ตั๋วมาไม่ได้ทองมา
แต่ได้ตั๋วมานะก็ได้รู้ว่าทองอยู่ไหน
ถ้าไม่ได้ตั๋วมึงจะรู้ไหมว่าทองอยู่ไหน
เออ
ถ้าไม่หยุดเถียงกันฉันจะไล่ออกหมดเนี่ย

คุณฝนธนสุนทร

ของที่ไหนราคาถูกที่สุด อะไร

ใคร ไข่นุ้ยไข่นุ้ย
โชลิงเป็นหัวหน้าคณะละครสัตว์

ขอนแก่นขอนแก่น ขอนแก่น มันออกไปขอนแก่นได้
ไงวะ มึงไปดู มึงไปดูแผ่นไหนมาเนี่ย ไม่รู้มันเรียกมายังไง ฉีกไป จนได้

ยังก็คนคนตายอะอันนี้ก็คนตายน้องน้องคนตาย คนตาย คนตายคนตาย

มันก็ท้อพี่ อะไรเงี้ย พายิงมายังยังยังยิงที่ตัวเลยที่บ้านนี่
นี่เงินจะไปปลาลิงมาดีแดกไหมฮะ ฮะ เอาดิไม่ห้ามปล่อยให้คุยกับมันอยู่ได้ ฮะ ฮะ

ผ่านมาได้จนถึงข้อที่ห้า
เรียกได้ว่าแจ็คพอร์ตอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วล่ะครับ
และวันนี้เธอจะสามารถเดินทางต่อไป

ไปลุ้นกันต่อเลยครับ

นี่ ราคาไม่แพงนะฮะ ใส่ข้าวผัดใส่อะไรก็ได้เยอะแยะ ค่ะ

อันนี้ความอร่อยของเขาเนี่ยมันมันมันมันจะหวานหวาน

หนูคิดว่าอันนี้กินแบบอย่างเดียวให้แบบเป็นสีเฉยนะ
อาจจะคิดแบบนั้น ใช่ตอนหลังๆทอดหอย อันนี้เขาเรียก

มันมันมัน เอาเพราะมันมาเวลา แต่ทำไมมันต้องเป็นสีดำพี่

นี่สมาธิน้ำไม่มีเหรอ

แล้วมันคืออะไรอะคะ

ติ้วติ้ว แล้วมันจะหมุนติ้วติ้วติ้วเฮ้ย นี่ไปงานวัดอย่าง
เอาล่ะตอนนี้เจ้าอาวาสขึ้นกับหลังคาโบสถ์แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าซอสปรุงรสฉลากเขียว
ขวดใหญ่ราคาถูกที่สุด
ของผมถูกกว่าเป็นง่วนเชียงเหมือนกัน
แต่เป็น ซอส หอยนางรม หมุนติ้ว
ฮะอันนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกรัมครับผม
อ่าราคาถูกถูก เฮ้ยของผม ถูกกว่า ค่ะ คุณพี่ ฝน นี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะ อันนี้ถูกสุด
มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะซอสจากง่วนเชียงทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เชิญไปหมุนติ้วข้างในเลยฮะ หมุนติ้ว
อันนี้ตอนแรกคิดว่ากินกับข้าวผัดอะไรได้แต่ว่าจริงแล้วก็คือกินกับเป็ดปักกิ่งได้
กินกับหมูหั่นได้ ข้าวมันไก่ได้ อันนี้คือซอสปรุงรสฉลากเขียวฮะ พี่ฝน ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ค่ะ
อันนี้ซอสหอยนางรม บอกแล้วไงว่าพี่ฝนเป็นคนทำกับข้าว แล้วเราซื้อเครื่องปรุงเองทั้งหมด ไม่รู้ได้ไง เออ ใช่ เออ จริงดิ โอ้บ้า แต่ว่ามันไม่ อย่าพูดเยอะผิดแล้ว
ดี๋ยวจะอาย พูดมากเจ็บคออะในฐานะที่เราแบบว่าชอบทำกับข้าว แล้วก็ เข้าครัวตลอด อ๋อเจ็บคอไปหมด อ่า ฮะ

ซอสปรุงรสฉลากเขียวที่พี่ฝนไม่ได้เลือก

และอันสุดท้ายค่ะซีอิ๊วหวานนะคะต้องแพงกว่าสามสิบบาทค่ะพี่ฝน

แพงกว่าแพงกว่า เท่าไหร่

สิบสอง ผ่านข้อที่ห้ามาได้ค่ะ
พี่ฝนสะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้า
พัน บาท เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอพี่ฝนอยู่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองดอยคำค่ะ
ดอยคำนี้เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงนะคะ

อันแรกค่ะพี่ฝนคะนี่คือนมถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบชง

นมถั่วเหลืองผสมวุ้นมะพร้าว สองร้อยห้าสิบกรัม อ่า
อันที่สามเป็นนมถั่วเหลืองอัดเม็ดรสนมสองห่อ

ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองจากดอยคำทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่ฝน
นี่เลย น้องถั่วเหลือง
นมถั่วเหลืองผสมวุ้นมะพร้าวนมถั่วเหลืองอัดเม็ดค่ะ
น่าจะเป็นตัวนี้นะ เพราะว่า อ่ามันขายง่าย ซื้อง่าย กินง่าย

อ่าตอบค่ะ

อันนี้ถ้าห่อเดียวเราก็เลือกอันนี้ไง ค่ะ

สอง ห่อ เอาล่ะ เป๊กจะเฉลยที่ อันแรกนี่ค่ะนม ถั่วเหลืองแบบชงค่ะที่พี่ฝนไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ สอง ห่อไง อะ ค่ะ ค่ะ เลือกแล้ว
สามสิบห้าบาท อันนี้ถูกกว่าอยู่แล้ว อันนี้ถูกกว่าอยู่แล้ว และ
นมถั่วเหลืองผสมวุ้นมะพร้าวที่พี่ฝนเลือกราคาอยู่ที่
ขอให้ถูกกว่า ถูกกว่าถูกกว่า

ยี่สิบห้าเลยเหรอ คือห้าสิบกว่าบาท พี่ ฝน เอาแล้วไง เอาแล้วไง

พี่ฝนคะ แต่สองห่อ นะ เอาแล้ว สอง ห่อนะ

และ ราคาอยู่ที่

แพงกว่า แพงกว่า อยู่ที่

สี่สิบ แพงกว่าเยอะ เลย เฮ้ ย โอ้ยแพงจริง

เป็นสินค้าจากดอยคำที่ราคาถูกที่สุด
พี่ฝนค่ะตอนนี้ผ่านข้อที่หกมาแล้วค่ะ

หมื่นห้าพัน บาท ตื่นเต้นไหม?
ตื่นเต้นตื่น เต้น สนุก ด้วย ยิ่ง ข้อสูง ขึ้น

ไม่รู้ว่าพี่รับความตื่นเต้นไหวไหม

ห้าหมื่น ข้อที่แปดหนึ่งแสน พี่ฝนคะ แต่ถ้าพี่หยุดตอนนี้นะ ห้าหมื่น
รับเงินไปเลยชัวร์สะสมมา สามหมื่นห้าพัน บาท
ให้พี่ครึ่งหนึ่งให้ไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่พอไหมคะ
ถ้าพี่ไม่พอเงินห้าหมื่นรอพี่อยู่

ถ้าพี่ตอบผิดแล้วก็โบเบ๋ค่ะพี่
แหมบอกแล้วคนอย่างฝนบอกแล้วมาถึงขนาดนี้

หรือว่าพี่จะหยุด
ไปต่อ เขากำลังเหวี่ยงอยู่กำลังเหวี่ยงอยู่กำลังคิดอยู่ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อ่า
ถ้าไปต่อไม่รอแล้วนะ เงินห้า
หมื่นบาทก็รออยู่ข้อหน้าล่ะนะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
นะ อืม

สุขภาพสุขภาพเป็นไงดูแลตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ย

เฮ้ย

เออไปหาหมอไม่เจอไม่เจอหมอหรือไม่เจออะไรก็ว่าไปที่
กูจะได้ตอบ ไม่เจอโรงพยาบาล เอาใหม่ได้เหรอเออ ตอบว่า อ๋อโอเคเอาใหม่
ไม่เจอโรงพยาบาลเหรอ เอาจะ โทษ

อุตส่าห์เตรียมมุกมาจากบ้านกลับโดนคุณบอลเทกระจาดซะอย่างนั้นนะ
แต่ไม่เป็นไรครับเราต้องไม่ท้อช่วงหน้ามาเล่นกันต่อ
พร้อมกับคำถามข้อที่เจ็ดของคุณฝนด้วยพักสักครู่เดียว